คือเหนือไปเชียงใหม่เลยนะคะมีเหตุยิงกันตายเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าเหตุนี้น่าสลดตรงที่ว่าผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสามสิบห้าปี
นั่งดูทีวีอยู่กับลูกสาววัยหกขวบ แล้วก็มีลูกสาววัยสี่ขวบนอนหลับอยู่ใกล้
ปรากฏว่าจังหวะที่ถูกยิงลูกสาววัยหกขวบเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยค่ะ
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพแม่วางเข้าตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตในหมู่บ้านห้วยเนียมที่ตำบลดอนเปา
อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ก่อสร้างยังไม่เสร็จค่ะภายในบ้านพบร่างของนายวิริศพลเดชจิรโชติ
วัยสามสิบห้าปีเจ้าของบ้านสภาพคือเสียชีวิตนอนหงายจมกองเลือดอยู่ที่ห้องโถง
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่หน้าอกสองนัด
ส่วนลูกสาวทั้งสองคนวัยหกขวบกับสี่ขวบยืนตะลึงตกใจอยู่เลยค่ะ
สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายวิริพลผู้ตายอยู่ในบ้านกับลูก
คนเล็กเนี่ยหลับอยู่ใกล้ส่วนคนโตวัยหกขวบนั่งดูทีวีอยู่ด้วยกันกับพ่อ
สักพักหนึ่งค่ะได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์มาจอดใกล้บ้าน
ผู้เป็นพ่อเนี่ยลุกขึ้นมาเดินออกมาดูที่ห้องโถงว่ามีใครมาหรือเปล่า
จังหวะนั้นเนี่ยค่ะคนร้ายที่คาดว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะ
ส่องดูผู้ตายตามรอยแตกของหน้าต่างด้วยความที่เป็นบ้านปูน
และเนี่ยค่ะ วิธีการยิงก็คือ ยิงลอดระหว่างช่องลมระหว่างกำแพงกับหลังคาบ้าน ค่ะ
ล้มลงเสียชีวิตต่อหน้าลูกสาวเลย
ก็ปรากฏว่าประตูบ้านแล้วก็หน้าต่างมันล็อกทุกด้าน
ต้องให้ลูกสาวคนโตเนี่ยเปิดประตูหลังบ้านแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบค่ะ
นายประสงค์ร่มพนาธรรมผู้ใหญ่บ้านห้วยเนียมเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
นายวิริพลคนนี้เขาเคยเป็นรองนายกอบตดอนเปล่ามาก่อน
แต่นายกอบตถูกสารพิพากษาจำคุกคดีเกี่ยวกับการลักลอบขุดดิน
ค่ะนายวิริศพลก็เลยพ้นจากตำแหน่งไปด้วย
จากนั้นเขาก็เดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้พร้อมกับภรรยา
แล้วเพิ่งกลับมาดูแลลูกสาวสองคนเมื่อหกเดือนก่อนนี้เองค่ะ
ส่วนภรรยาเนี่ยยังคงทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ
พอมาถึงเนี่ย ลงลงโต๊ะนะครับลงโต๊ะไส้ลีซึ่งก็เป็นพี่เขยนะครับอันนี้ก็เพราะลูกมันสองคนอยู่ตั้งในอยู่แล้ว แล้วคนใหญ่ก็ อูหูเรื่อง
ฮ้องมาเปิดประตูที่หลังห้องครัวนะครับแล้วก็ลงมันก็เลยเข้าไปดู

เดี๋ยวนี้สามารถที่จะบอกได้แล้วครับเพราะว่ายังมืดเลย
ผมยังสงสัยว่า งงขนาดตอนที่แจ้งมาบอกว่ามีคนล่อยิงเนี่ยนะ
งงว่า เพราะอันอย่างเพราะว่าเขากับประหารว่าแกมีเรื่องเล่าเนี่ย
เพราะแกบ่ใช่เป็นคนที่แบบเล่นพนัน เหล้าบุหรี่บ่แตะเนาะ
เรื่องเหล่านี้บอกเกี่ยวข้องเลยเรื่องของอบายมุกเนี่ยนะ
นั่นก็เป็นเสียงของผู้ใหญ่บ้านห้วยเนียมนะคะ
ก็ยังงงว่ามันสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะว่าไม่เล่นพนันเหล้าบุหรี่ไม่แตะต้องเลยอบายมุกไม่มีนะคะ
ส่วนนางปิยมาศรัตนาชัยแสงกุลอายุ ห้าสิบสาม ปี
พี่สาวของภรรยาผู้ตายบอกว่า
หลังจากน้องเขยกลับมาจากเกาหลีใต้ก็อาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับลูกสาวทั้งสองคน
ที่ผ่านมาน้องเขยไม่เคยปรึกษาเลยนะคะว่ามีปัญหาไปขัดแย้งกับใครยังไง
จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้าย
มาดำเนินคดีโดยเร็วหน่อยค่ะหลานๆนี่ก็เสียขวัญกันหมดเลยนะคะ
เมืองต้นพนักงานสอบสวนสภแม่วางเองก็เรียกพยานเข้าให้ปากคำด้วยนะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้สงสัยเพราะว่า
เขาก็อยู่แบบมันไม่มีอะไรเลยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าเขากับพี่มันก็สนิทกันมากมีมีปัญหาอะไรเล็กน้อยน้อย
มีเรื่องกุ้มใจเขาจะมาเล่าให้พี่ฟัง

คนที่ ช่วยดูแลเขาตลอด แต่ก็ไม่รู้เขาไม่ได้บอกว่ามีปัญหาอะไรแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรกับใครนะ
ก็นี่ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งยืนยันว่าเขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครจริงนะ
ทีนี้มันก็มีเบาะแสหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเจ้าหน้าที่พบว่า
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่ได้บันทึกชื่อเอาไว้
โทรมาหาก่อนที่เขาจะถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ก็เลยคาดว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะโทรศัพท์มาพูดคุยตกลงอะไรบางอย่าง
เพื่อจะตรวจสอบว่าผู้ตายอยู่ที่บ้านหรือไม่
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างขยายผลจับกุมด้วยนะจากเบอร์โทรศัพท์นี้แหละค่ะ
เมืองต้นก็มีการตั้งปมสังหารเอาไว้สามประเด็นด้วยกันนะคะ
ก็คือเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวความขัดแย้งทางธุรกิจเรื่องพาคนไปทำงานที่เกาหลีใต้
แล้วก็ความขัดแย้งการเมืองท้องถิ่นที่กำลังจะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้ค่ะ